คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้วัยรุ่นตีกัน
ในงานกระถิ่นที่ศรีสะเกดค่ะ
บาดเจ็บหลายรายเลยนะคะมีผู้หญิงคนนึงเข้าไปห้าม

วัยรุ่นตีกันนะคะหน้าเวทีเลยนะคะ
มีบางคนเอาเก้าอี้พลาสติกทุบ

คือมีผู้หญิงส่งเสียงกรีดร้องตลอดเลยนะคะ
นี่คืองานฉลองกระถิ่นสามัคคีนะคะ
วัดบ้านโนนเจริญอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ก็ทีมงานหมอลำในงานนี่แหละค่ะเขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
มีผู้หญิงคนนึงน่าจะรู้จักกับวัยรุ่นที่ทะเลาะกันอยู่อะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้พยายามจะเข้าไปห้ามนะคะโดนชกหน้าล้มไปกับพื้นเลย
เหตุการณ์มันก็เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยจนเจ้าหน้าที่รักษาความสงบหมู่บ้านมาห้าม
เจ้าหน้าที่มาห้ามยังไม่หยุดเลยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงถือปืนเข้าไปในวงชี้หน้าด่ากลุ่มวัยรุ่น
มีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะคะหลายนัดเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนเจริญผู้ใหญ่นิรันดร์ประจักษ์จิต
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากที่อื่นมาทะเลาะกัน
พอไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่าไม่มีชาวบ้านโนนเจริญเลย
ส่วนผู้ชายที่ถือปืนเป็นเพื่อนของผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เป็นตำรวจจากพื้นที่อื่นมาช่วยดูแลความสงบในคืนวันงาน
ผู้ใหญ่บอกว่าผมเป็นคนสั่งให้ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่เอง
เพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มบานปลายเอาไม่อยู่แล้ว
ที่ยิงปืนขู่เนี่ยอยากจะให้วัยรุ่นสลายตัวกันไป
พอเราเอาไม่อยู่พอเราคุมสถานการณ์ไม่อยู่
ก็เลยบอกให้เพื่อนยิงปืนคือเพื่อป้องกันสลายสลายกัน
ครับ ทะเลาะวิวาทยิงขู่เด็กมันก็แตกตื่นก็

ปกติงานกระถิ่นปลอดเหล้าผู้ใหญ่ก็ประกาศทุกปีทุกปีอยู่ครับ
แต่มาปีนี้มันชุลหกมาหลายอย่าง
ใช่โดยมากวัยรุ่นมาจากที่อื่น ที่มาทะเลาะวิวาทในงาน
ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันว่าเป็นวัยรุ่นจากที่อื่นเข้ามานะคะ
ทีนี้ค่ะยอดกระถิ่นสามัคคีของชาวบ้านโนนเจริญ
ยอดกระถิ่นเนี่ยแปดแสนกว่าบาท
แต่ก็มีภาพเหตุการณ์ตีกันอย่างที่เห็นนะคะ

มีคนที่เขามาทอดกระถิ่นอย่างนี้

มีเวทีมีอะไรเหมือนกับเป็นการขอบคุณกันที่คนมาทำบุญเยอะแยะเนี่ย

คือถ้าจะมามาถวายกระถิ่นเนี่ยก็เลี้ยงเพลพระมีทำบุญอะไรก็เสร็จก็เรียบร้อยกลางคืนไม่ต้อง ไม่ต้อง